เชื่อว่าเมื่อคืนนี้หลายคนคงได้ไปฉลองปีใหม่กันหลายที่

รวมไปถึงพื้นที่ต่างในทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ

หลังจากที่วิ่งโอ้โหใต้สุดสู่เหนือสุดกันมาแล้ว
มาคราวนี้เขากลับมาเปิดคอนเสิร์ตเลย
ว่าอย่างนั้นนะคะส่งท้ายปีเก่าให้กับแฟนๆขาร็อกได้มันกันสุดหัวใจเลยทีเดียวค่ะ หลังจาก ค่ะ
ที่พี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยจบภารกิจเก้าคนละเก้าได้พักผ่อนมาเป็นระยะเวลาเกือบสัปดาห์แล้ววันก่อนคงได้เห็นกันแล้วพาคุณก้อยไปดูหนังใช่ไหม ก็ แฮปปี้กันไปนะฮะ คราวนี้ค่ะค่ะ คุณ อืม
เจ้าตัวขอคัมแบ็คสวมวิญญาณร็อกเกอร์แบบเต็มวงอีกครั้ง

ค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากห่างหายไปนานกับการจับใหม่นะคะ
แล้วก็แม้ว่าพี่ตูนเองจะพักการแสดงสดมาเป็นระยะเวลากว่าสองเดือนคุณ
ขนเพลงฮิตเพลงมันจัดหนักจัดเต็ม
มอบของขวัญเป็นความสุขส่งท้ายปีให้กับแฟนๆเกือบหมื่นชีวิตที่มารอชมรอโยกกันเลยค่ะ
โลกของใคร เท่าไร
ไม่มีสิ่งไหนที่หนักเกินไป
ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาที
นี้ คงมี เป็นของเรา
ก็ทำนี้ให้เป็นตำนา
คือสิ่งดี
ที่หัวใจ เราจบกัน
และที่จริงก็คือที่ภาษาใจ
ใจคน ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคง
ยังแท้ ฉัน
ในคืนที่ลม ใจ
มันมากสุดยอดมากจริงค่ะนี่ขนาดเราดูอยู่หน้าจอนะ
ซึมซับบรรยากาศความสนุกสุดเหวี่ยงเมื่อวานนี้ได้เลย
ยังมีทัพศิลปินอีกหลายวงพร้อมใจกันมาร่วมสร้างสีสัน
เพื่อนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่กันเพียบเลยค่ะ
ทั้งคู่หูดีว่านิวจิ๋วแหมคู่นี้ก็เพิ่งแต่งงานไปใช่ไหม
นักร้องหนุ่มเสียงทรงพลังอ๊อฟปองศักดิ์ก็มา
สนุกทุกเพลงยกตามได้ทุกเพลงเลย